นะคะหลุยส์วิตตองแบรนด์ดังเลือกเธอนั้นเป็นให้เป็นคนนี้คุณ Friends of Louis Vuitton ค่ะ เป็นไงคะเป็นเพื่อนกันนะคะ Friend of Louis Vuitton นี่

ยกตัวอย่างชื่อให้ฟังก็มีนี่เลย
เจเดนสมิทค่ะลูกชายสุดหล่อนะคะของวิลสมิทนั่นเอง
มิเชลวิลเลี่ยมเจนิเฟอร์คอนเนลลี่
มิรันดาคอร์ค่ะแล้วก็แคทเทอรีนเดอเนิฟนะคะ
สองซุปตาเอเชียที่แฟนชาวไทยรู้จักกันดีนะคะ
อย่างกงอยู่แล้วก็ลู่หานเป็นต้นค่ะ
ในการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณานาฬิกาดิจิทัล
ซึ่งหลังจากที่สาวยายานะคะโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว

แล้วก็แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ลองไปชมภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้กันค่ะ

ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ

แฟชั่นโชว์ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นค่ะ
แล้วก็ได้ประชันไหล่นะคะกับสองนักแสดงระดับโลก
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จของนักแสดงไทยนะคะ
ที่ได้ไปร่วมงานดังระดับโลกเลยทีเดียว